ดูเรื่องราวสุดเศร้าของครอบครัวของอดีตนักเทควันโด
เยาวชนอายุสิบเก้าปีหลังจากที่ลูกสาวเขาเสียชีวิต
หลังจากป่วยมานานสี่ปีตอนนี้ค่อนข้างจะลำบาก
เพราะว่าแม้แต่เงินทำศพลูกสาวก็ยังไม่มีเลยนะครับ
นี่ฮะติดตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อย
ก็ได้ลงข่าวกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
อดีตนักกีฬาเทคอนโดเยาวชนหญิงนางสาวอรัญญารัศมีประพาหรือว่าน้องยุ้ยอายุสิบเก้าปี
เขาป่วยเป็นโรคไตวายเฉียบพันธุ์ที่บ้านก็ยากจนด้วยนะครับ
คุณพ่อขับแท็กซี่คุณแม่นั้นเป็นแม่บ้านต้องเลี้ยงลูกแล้วก็น้องอีกสองคน
ใช้เงินฟอกไตตกเดือนละสองหมื่นบาท
เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าครอบครัวนั้นไม่มีเงินทำศพให้กับลูกสาวครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งศพของน้องยุ้ยก็ไปพูดคุยกันกับแม่ของน้องยุ้ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
น้องยุ้ยเริ่มเป็นนักกีฬาตอนปสี่อายุสิบขวบ
เล่นเรื่อยมาจนเป็นนักกีฬาเทคอนโดเยาวชนกระทั่งปี ห้าแปด
ตอนนั้นอยู่มสี่น้องล้มป่วยด้วยอาการไตวายเฉียบพันธ

ต้องออกจากการทำงานไปดูแลลูก
ดูแลกันมาสี่ปีไม่ได้ทำงานเลย
เพราะว่าต้องดูแลลูกที่ป่วยติดเตียงตลอด
รายได้หลักก็มาจากสามีขับแท็กซี่คนเดียว
จนกระทั่งปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ยุ้ยอาการมีเลือดออกในสมอง
คุณหมอก็เจาะเลือดออกแต่อาการไม่ดีขึ้น
ส่งผลให้ไม่สามารถฟอกไตได้

คุณแม่บอกว่าสำหรับเรื่องของค่าใช้จ่าย
ทางด้านของวัดนวลจันทร์เองตอนนี้ยังไม่รู้จะไปหาจากไหน
ตอนนี้ขอแค่ทำศพลูกไปก่อนค่อยคิดอีกทีว่าเงินจะหาจากไหน
แต่อยากจะขอความช่วยเหลือใครหรือว่าหน่วยงานใด
พอจะส่งเคราะห์ครอบครัวเธอได้บ้าง
ในการเอาเงินไปจัดงานศพให้ลูกวอนขอทีเถอะนะครับ

แต่บรรยากาศดูสิใครมาโค้ชเช บุคคลสำคัญในวงการเทควันโดของไทยไปร่วมงานคือโค้ชเชครับแล้วก็นักกีฬาทีมชาติอีกหลายคนก็ไปร่วมงานแล้วก็ต้องแน่นอนก็ใส่ซองช่วยทำบุญกันไปนะครับสำหรับคุณแม่ของน้องยุ้ยนั้นก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือเพียงแค่เงินจัดงานศพให้กับลูกเท่านั้นอย่างอื่นไม่ต้องการหลังจากจัดงาค่ะ นศพลูกเสร็จเธอก็จะเริ่ม
ทำงานใหม่แล้วก็ช่วยครอบครัวในการที่ทำมาหากินต่อไป
เพราะว่าที่ผ่านมาต้องดูแลลูกแล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยสี่ปีแล้วนะครับ